คุณผู้ชมคะเคยได้ยินคำว่ายามอุบากองหรือว่ายันอุบากองไหม
จริงอันนี้ค่ะมันคือศาสตร์โบราณ
เอาไว้ดูวันดีเวลาดีเอาง่ายเลิกงามยามดีค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้เขาดูด้วยนะ
ดูก่อนจะไปก่อเหตุแปดคดี
เขาไปก่อเหตุอะไรอุ้ยเขาไปก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์ค่ะ
แล้วสุดท้ายต่อให้ดูยามอุบากองแล้วโดนไหมล่ะ
โอ้โห ล้มสิคะ ต่อให้ดูเลิกดีแต่ทำเรื่องชั่วไม่น่าจะรอดค่ะคุณผู้ชม ล้มไปแล้วใช่ไหม
ตำรวจสพเมืองอุบลนะไล่ล่าเลย คนร้ายนั่นน่ะที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นะ
ไปวิ่งราวทรัพย์ร้านสะดวกซื้อมาที่ตำบลแจระแมค่ะอำเภอเมืองอุบล
แล้วพอหนีออกจากร้านปั๊บโอ้โหจังหวะนั้นสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งสวนมาพอดีไง
ก็เรียกจอดแต่คนร้ายคนนี้นะเร่งเครื่องหนีค่ะ
หนีไปทางถนนแจ้งสนิทบ้านทุ่งบุรพาตรงนั้นมันเป็นดินลูกรังด้วย
แล้วนี่ตำรวจไล่ฟัดเลยค่ะคุณผู้ชมพยายามจะไล่ล่าตาม
พอมันเป็นถนนดินลูกรังแล้วเนี่ยทำให้รถมอเตอร์ไซค์เขาล้ม
ตำรวจก็เลยไปรวบตัวได้นะคะแต่แหมตอนที่ตำรวจไปคว้าตัวเนี่ย
ไปคว้าตัวคือทีแรกเกือบจะรอดแล้วอะ แล้วแล้วสุดท้ายสุดท้ายรอดจริง
หมายความว่ายังไงหมายความว่าไปคว้าตัวคนร้าย
แล้วคนร้ายก็รอดไปได้ สิ่งที่ตำรวจได้ได้อะไรอะ อ้าว
ได้เป้มาใบเดียวอะ เอาปล่อยให้ไปซะได้นี่ขนาดคนร้ายล้มแล้วนะ อ๋อ
ตรวจสอบในกระเป๋าเจอมือถือเจอวิกผมด้วยค่ะ
หมวกเจอรองเท้าผ้าใบ นี่ไว้อำพรางตัวหรืออะไรเนี่ย
นี่ไงแสดงว่าเวลาก่อเหตุคือจะต้องใส่วิกใส่หมวก
เพื่ออำพลังตัวจะได้ไม่รู้ว่าเป็นใครใช่ไหม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยคือของนายพันธารานิธิรัตน์ประภากุล
เขามีลักษณะตรงกับคนร้ายเลยไปวิ่งราวทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อหลายแห่งค่ะ
ตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานแล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ทีนี้นายพันธาราคนนี้เขาเข้ามอบตัวนะ
ตำรวจคุมตัวมาพันธรา มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพหน่อย
ใช่เราไหมเนี่ยในกล้องวงจรปิดโอ้ยเอาเสื้อปิดหน้าใหญ่เลยคุณผู้ชม
เขาบอกว่าใช่ผมนี่แหละคือคนในกล้องวงจรปิด
เอามาที่มินิบิ๊กซีก่อนโอ้ไปก่อเหตุ
แล้วคิดดูสิตั้งแต่ปีหกสี่ หกห้า หกหกช่วงสามปีเนี่ยนะ
ครับก่อเหตุมาแล้วแปดคดีค่ะ โอ้โห

มกราหกสี่เซเว่นกุดลาด พอเมษาหกห้าเซเว่นหาดคูเดือ
พฤษภาหกห้าเซเว่นทัพไทย คือเน้นร้านสะดวกซื้อเลย
ใช่เข้าไปก่อเหตุบางทีแบบในปั๊ม
ร้านสะดวกซื้อในปั๊มก็ไปก่อเหตุเหมือนกันนะคะ
พันธราเข้าไปลักทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อต่าง
เอาตังค์ไปทำอะไรไปเลี้ยงดูลูกเมียครับ

แล้วอย่างหนึ่งผมต้องไปจ่ายเงินหนี้ด้วยครับ
นี่อะไรพนันออนไลน์ครับ โอ้โห โอ้โห
แล้วแหมวิธีการที่เขาศึกษาเส้นทางนะ
เขาศึกษาการทำงานของตำรวจด้วยไง
ก็เลยมีการใส่วิกปลอมตัวเตรียมเสื้อผ้าไปเปลี่ยนด้วยนะ
แล้วที่สำคัญนี่มันโจรสายมูนี่นะ

ดูยามอุบากองก่อนจะลงมือ
อยากรู้ไงว่ามันเลิกงามยามดีตอนไหน

ดูเลิกงามยามดีเพื่อไปทำสิ่งไม่ดี

ที่ผ่านมาดูเลิกงามยามดีรอดมาตลอด
ไอ้รอบนี้ไม่ได้จุดทูบ
อ๋อเหรอ ใช่ อยากลองไง
อยากลองแบบเฮ้ยไม่จุดทูบดูเลิกหน่อยละกัน
แล้วลองไปก่อเหตุดูซิจะโดนหรือเปล่า
สุดท้ายโดนค่ะคุณผู้ชม
สายมูอย่างเดียวไม่พอศึกษาข้อกฎหมาย
คุณผู้ชมคือเขาต้องศึกษาข้อกฎหมายด้วยแหละ
เพราะว่าเขาจะพูดจาภัยร้อจะขอโทษผู้เสียหาย
ไม่ใช้อาวุธแล้วแน่นอนค่ะ
ต่อให้จะใช้วิธีการไหนก็ตาม
แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นชื่อว่าไปลักทรัพย์แล้วเนี่ย

คุณน้ำแข็งดิฉันบอกเลยว่างานนี้ดิฉันไม่เชื่อเรื่องของการหมู่
เพราะอะไรการมูแบบนี้แล้วคุณไปทำเรื่องไม่ดี

ไอ้ที่ผ่านมาได้ดิฉันว่ามันเป็นความบังเอิญ
ถึงบอกไงบอกว่าจะต่อให้ดูเลิกดีไปทำเรื่องชั่วยังไงก็ไม่รอด
ทนที่จะไปมูแล้วแบบว่าไปตั้งใจทำงาน
ขอให้เราทำงานได้ดีราบรื่นโอ้โหนี่มูไปขโมยนะคะ